เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
และนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมธุรกรรมนาคมไทยครับ
ติดตามได้จากคุณจิรภาสุริสุขรายงานเข้ามาครับ
เดินทางเข้ามารับใบอนุญาตเพื่อประกอบกิจการในวันนี้ค่ะ
หลังที่ประชุมคณะกิจการโทรคมนาคม
มีมติออกใบอนุญาตเพื่อให้บริการแล้วในวันนี้ค่ะ
กับสำนักงานกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสท.
ชหลังที่ประชุมกิจการโทรคมนาคมหรือกทค.
มีมติอนุมัติออกใบอนุญาต
ภายหลังการชำระเงินประมูลงวดแรก
มูลค่า สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท
นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
หลังจากนี้จะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท
เพื่อดำเนินการวางแผนการประกอบกิจการ
ทั้งเรื่องของวันและเวลาการเปิดให้บริการ
อัตราค่าบริการและการขออนุมัติงบลงทุนกิจการ
ในวันที่ สาม ธันวาคมนี้
หลังจากนั้นจะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในภายหลัง
โดยยืนยันปฏิบัติตามเงื่อนไขตามใบอนุญาตทุกประการ
สิ่งที่เรายึดมั่นอยู่ตลอดเวลาก็คือ
กฎกติกาที่ทางกศชได้วางไว้นะครับ
วันนี้ก่อนเข้าประมูลเนี่ยเราทราบดีนะครับว่า
เงื่อนไขหรือกติกาเป็นอย่างไร
แล้วก็ทำตามกติกาของกศธทุกประการ
นอกเหนือจากนั้นนะครับโดยรวมอย่างที่บอกนะครับ
สิ่งที่เราแคร์มากนอกเหนือจากกติกาที่ต้องทำอยู่แล้วเนี่ยเรายังแคร์ถึงความต้องการของผู้ใช้บริการ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนต้องการอย่างไรเนี่ยเรายินดีที่จะทำให้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกสทชกล่าวว่า
ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพัน

และถือว่าระยะเวลาเยียวยาผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
ทำให้ลูกค้าของทั้งสองรายไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปค่ะ
เข้าใจว่าหลังจากนี้นะครับก็คงเสนอขอนำเข้าอุปกรณ์วิทยุคมนาคม
หรือสำนักที่เกี่ยวข้องก็เตรียมการที่จะอนุญาตอยู่แล้วนะครับ
เพื่อที่จะให้การดำเนินการเป็นไปตามแผนของเราที่กำหนดไว้นะครับ

ซึ่งเราคิดอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับ
ซึ่งในส่วนนี้เราเราพร้อมแล้วครับ
ส่วนเงินประมูลงวดที่สองนั้น
ผู้ชนะการประมูลจะต้องชำระร้อยละ ยี่สิบห้า ของจำนวนเงินที่เหลือภายใน สิบห้า วัน
หลังจากครบกำหนดระยะเวลา สอง ปีหลังจากได้รับใบอนุญาต
โดยกสทชคาดว่าภายในเดือนธันวาคมนี้จะได้รับเงินชำระการประมูลทั้ง
รวมทั้งสิ้น เก้าหมื่น ล้านบาท
โดยตามเงื่อนไขของกศชนะคะที่กำหนดไว้ในใบอนุญาตค่ะ
ค่าบริการการโทรจะเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบเก้า สตางค์ถึง เจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อ หนึ่ง นาทีค่ะ
ทั้งนี้ค่ะกศชจะนำเข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้งค่ะ
จีรภาสุริสุขข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ขอบคุณครับก็เป็นความคืบหน้าของการมอบใบอนุญาต
ว่าจะมีรายไหนเข้าร่วมประมูลและใครจะเป็นผู้ชนะรายต่อไปนะครับ